มาดูเหตุการณ์นี้หวาดเสียวหน่อยนะคุณผู้ชมนะ

เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปเตะเหล็กเส้น

คุณผู้ชมอันนี้หวาดเสียวนิดนึง

กู้ภัยต้องหาวิธีการในการที่จะช่วย
หนึ่งตัดรองเท้าออกมาให้ได้ก่อน
เจียเหล็กเส้นออกให้เหลือเหล็กเส้นสั้นก่อน

คุณกำลังเจียอยู่คุณหวัดเสียวไหมนี่หน้าผู้หญิง
และห้ามกระดุกกระดิกโดยเด็ดขาดนะคุณนะ

เหล็กเส้นมันเสียบทะลุเข้าไปแบบนี้
ที่เท้าของนางสาวนัทธมนต์โพแก่อายุสิบเก้าปี
เธอเดินแล้วก็เตะเข้าที่เหล็กเส้น
เสียบเท้าตรงเท้าซ้าย

เข้าช่วยเหลือใช้เครื่องเจียหินขนาดเล็ก

แทงเข้าไปในเท้าลึกประมาณ สามถึงสี่ เซน
ซึ่งใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีสามารถตัดเหล็กจนขาด
แล้วก็ต้องนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนปากซอยเรวดีสามสิบหก
ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุยังพบเหล็กเส้นที่ติดอยู่กับเศษปูนอีกหนึ่งอัน
วางอยู่ตรงฝาท่อระบายน้ำนี่เป็นลักษณะแบบนี้คุณ

มาเตะแบบนี้โอ้โหแล้วแบบเดินคงเตะแรง
เสียบเข้าไปลึก สามถึงสี่ เซนนะคุณนะ
คือเขาคาดว่าน่าจะมีคนมาทำปูนอะไรแบบนี้ไว้ใช่ไหม
มาซ่อมฝาปิดท่อระบายน้ำที่เป็นรูโบรูโหวแบบนี้นะฮะ
และทีนี้เหล็กเส้นมันยังค้างคาตรงปูนอยู่

หน่วยงานไหนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยนะฮะโดยนางสาวณัฐมนต์น้องวัยสิบเก้าคนนี้นะ
บอกว่าเธอเองเดินออกมาซื้อของเดินตามปกตินะ
ก็เดินบนถนนฝาท่อแบบนี้
จู่เตะเข้าไปที่เหล็กเส้นดังกล่าวเตะเข้าไปเต็มเลยนะฮะ
เธออยากวอนให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาตรวจสอบด้วย
เพราะย่านนี้เป็นย่านชุมชนคนเขาเดินไปมาเยอะแล้ว

คิดดูสิคุณนี่มันแทงเข้าไปถึงนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ อย่าให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำสองอีกนะครับ
หน่วยงานที่ดูแลฝากหน่อยนะฮะ ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดู